คุณผู้ชมครับนโยบายสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ
ที่เร่งส่งเสริมแล้วก็ผลักดันสารต่อแนวคิดดำริ

การสารฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ซึ่งก็จะเป็นการพัฒนากลุ่มเยาวชนในภาคใต้นะครับ

รวมทั้งส่งเสริมศักยภาพด้านการกีฬาควบคู่กันไปด้วย
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
สานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ถือเป็นอีกหนึ่งนโยบายของรัฐบาลของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่มุ่งเปิดโอกาสให้นักเรียนจังหวัดชายแดนภาคใต้
ได้มีช่องทางในการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬา
และเข้าสู่ระบบการศึกษาห่างไกลยาเสพติดและอบายมุก
โดยกระทรวงศึกษาธิการได้วางแผนการดำเนินงานออกเป็น สาม ระยะคือ
แผนระยะสั้นเป็นการสร้างความตระหนักให้ความสำคัญของการกีฬา
ที่จะนำไปพัฒนาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
แผนระยะกลางนำกีฬาเข้าสู่ระบบการศึกษา
ด้วยการจัดหลักสูตรวิทยาศาสตร์กีฬา
และแผนระยะยาวต่อยอดให้นักเรียนที่จบหลักสูตรวิทยาศาสตร์กีฬา
ได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาที่สูงต่อไป
ซึ่งนโยบายดังกล่าวได้มีการดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพัน
ขณะที่พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ลงพื้นที่โรงเรียนครือสอชินุปธรรม
เพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามความคืบหน้าโครงการดังกล่าว
รวมทั้งยังได้ตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านบริจ๊ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา
และโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา
ที่เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา
เพิ่มโอกาสให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลชุดนี้
กระทรวงศึกษาธิการได้วางแผนจะเข้าไปส่งเสริมให้นักเรียน
ที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาเป็นนักเรียนทุน
ขณะเดียวกันจะมีการพัฒนาด้านจิตใจร่างกายความรู้คุณธรรม
นำสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตคุณภาพการศึกษา
เพื่อทำให้เด็กมีคุณภาพและเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไป

พลเอกสุรเชษฐ์ก็ได้ฝากข้อห่วงใยเรื่องคุณภาพการศึกษา
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่ต้องการเห็นความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงาน
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเอกชนโรงเรียนสอนศาสนาอิสลาม
ผู้นำศาสนาช่วยกันผลักดันโครงการสารฝันการกีฬา
สู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ให้สำริดผลตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน